อีกหนึ่งเรื่องเรื่องของหมาจรจัดยังไม่จบนะครับ
ล่าสุดเกิดเหตุการณ์ที่หมาจรจัดไปกัดเด็กชายวัยเจ็ดขวบบาดเจ็บ
พ่อเข้าไปช่วยพ่อก็โดนกัดไปด้วยบาดเจ็บที่ท้องไป
หลายวันต่อมาหมาตัวนั้นตายไป
ก็เกรงว่าจะเป็นพิสุนักบ้า

ก็เลยพาทั้งพ่อทั้งลูกไปฉีดยาป้องกันโรคพิสุนักบ้านะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
นี่นะฮะนะฮะใช่ครับ

เขาถูกกัดก่อนถูกหมาจรจัดกัดที่ท้อง

ซึ่งขณะที่เกิดเหตุเนี่ยพ่อก็เห็นพ่อก็วิ่งเข้าไปช่วย
แล้วพ่อก็เลยถูกหมากัดเหมือนกัน
กัดไปที่แขนที่แขนซ้ายก็เป็นแผลนะฮะ
พ่อบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยก็พาลูกชายไปตรวจที่โรงพยาบาล
ก็ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้ทั้งสองคน
และหลังจากเกิดเหตุลูกหมาที่กัดก็ตายไม่ทราบสาเหตุ
ก็เลยไปแจ้งเจ้าที่ไปเก็บซากไปตรวจสอบหน่อย
เอาไปให้ประสุทธิ์ตรวจสอบหน่อยนะฮะ
ว่าสาเหตุที่หมาตายเป็นโรคอะไรหรือเปล่า
พ่อของเด็กบอกอีกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย

พาลูกชายไปทำงานซึ่งเขาก็เป็นนักการพันโลงของวิทยาลัยแห่งนี้
ระหว่างที่เขากำลังทำงานอยู่ลูกชายก็เดินเล่นวิ่งเล่นไปตามภาษาเด็กนะครับ
ก็ไปถูกหมาจรจัดตัวนี้อายุสักประมาณสามเดือน
ซึ่งมีผู้นำไปปล่อยเอาไว้ที่บริเวณวิทยาลัย
จู่เนี่ยมันหงุดหงิดขึ้นมาคุ้มครั่งกระโดดกัดลูกเลยกัดที่ท้อง
ของเด็กก็ฝากเตือนผู้ปกครองทุกคนดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิด
และอย่าปล่อยให้ไปเล่นกับสุนัขจรจัดหรือหมาจร
ลูกชายบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นถ้าเกิด
จะทำอย่างไรนะฮะอันนี้ก็

กับเรื่องของสุนัขจรจัดที่ไปกัดเด็กกัดคนนะครับ
จริงเวลาไปแยกสุนัขแยกหมากัดกันหรือกัดคนเนี่ย

พยายามหาผ้าหาไม้อะไรไปกันนะ